คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง
ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
เด็กเอ๋ยเด็กดีเนาะ ใช่ เพราะว่าเพิ่งผ่านวันเด็กมานะ
ใช่ ต้องมีหน้าที่ สิบ อย่างด้วยกันก็คือ ทำอะไรบ้างอะนอน
อย่างแรกเลยตอนเด็ก ๆเรา นอน อ๋อเราจะไม่ท่องใช่ไหม หนึ่งนับถือ
วันหยุดเราก็นอน ตอนเรียนเราก็นอน นอนอย่างเดียวอย่างเดียวตอนอ่านรายการเราก็อ่านนอนไม่ได้นอน
ไหนก็ผ่านช่วงวันเด็กมาเนาะวันนี้เรา ก็ จะ ใช่ เป็นวันที่ สดใสซาบซ่าร่าเริง
แสบซ่าร่าเริง หรือว่าหรือรีบร้อนหรือร่าเริงเราง่วงเหรอเราอยากนอนเหรอ
เราร่าเริงเราร่าเริงเราร่าเริงด้วยความที่ผ่านช่วงวันเด็กมา
ครับ เทปนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันถึงเรื่อง ย้อนแบบว่าวันวาน
โอเคเล่นตัวเองแล้ว นี่ไม่นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ส่งนะ ด้วยความที่แบบว่าเออ
เราอยากจะย้อนไปถึงในช่วงวัยเด็กของเราว่าแบบว่าเราเติบโตมายังไง
การแต่งตัวลามไปจนถึงแบบหลายๆหลายๆอย่างเสื้อผ้าแฟชั่นร้านอาหาร
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปฟังได้ในเทปที่พูดถึงเอ่อซีรีส์เกาหลีนะจ๊ะ

แล้วเราก็เลยย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เอ้ยพวกเราโตมากันยังไงนะ
เป็นแบบอะ สำหรับเคนก็เป็น เก้าสิบ ที่โตมากับเป็นยุคที่ช่วงแบบว่าญี่ปุ่นเข้ามามีอิทธิพล

ใช่แล้วก็แบบเราก็จะโตมาก็ทันไหมทันพวกแอนิเมะอะไรอย่างงี้ไหม?
เดี๋ยวสิ ทำไมถึงจะไม่ทัน ทันสิก็เลยมาพูดในในรายการได้ไง ใช่
ก็เพราะว่าคือมันเป็นช่วงที่แบบว่ามันมีแอนิเมะมีอิทธิพลของแบบการ์ตูนแอนิเมชันญี่ปุ่นเข้ามา
ใช่ยุคนั้นยุคนั้นนะเนาะยุคนั้น เป็นพวก ญี่ปุ่นแล้วก็พวก
หนังสือมังงะที่เราเรียกว่ามังงะหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างงี้
ก็เลยรู้สึกว่าช่วงนั้นญี่ปุ่นเขามามีอิทธิพลแล้วก็มีบทบาทในประเทศเรามาก
และในชีวิตของพวกเรา ทั้งคู่ถูก
คือสมัยก่อนเนี่ยจำได้ว่าจะไปร้านอาหารเนี่ยก็คือแบบ
ได้กินแซลมอนก็คือยุคนั้นแซลมอนยังแพงมาก
เดี๋ยวนี้นะแบบไม่มีราคา ถือเป็นมือพิเศษ
มื้อพิเศษต้องแบบวันเกิดอะไรถึงได้กิน ปลาดิบอืม
ฟังดูมันเหมือนยาวนานเหมือนกันนะโบราณเหมือนกัน
ฟังดูเหมือนยาวนาน ฟังดูเหมือนยากยากจน
ดูเหมือนยากจนด้วยใช่ ใช่ ใช่

อะไรนะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเติบโตมากับวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะ

ถูกต้องแบบว่าร้านแบบแผงข้างโรงเรียนอะ
ใช่ มีแบบอาม่าเจกอะไรเงี้ยเออใช่ปะ
แล้วนี่จะแบบว่าสนิทกับพี่เจ้าของร้าน

คือเคนเป็นเด็กที่แบบกลับบ้านช้าเว้ย

เพราะต้องรอแม่ เพราะแม่เคนอาจจะเลิก เลิกทำงานช้า อ๋ อ

คือไม่ได้เป็นร้านนะเขาก็เอามาวางแผงแบบ
เออเหมือน feel แบบร้านแผงอะเออร้านของชำอะเออ ใช่ อ่าอ่า
ใช่ feel อย่างนั้นอะแล้วก็แบบไปนั่งคุยกับเขาทุกวันเลย

ซื้อการ์ตูนจนแม่บอกว่าหยุดก่อน

ชอบซื้อคือเป็นคนจริงเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว

อ่านทุกอย่างวรรณกรรมหนังสือพิมพ์

และการ์ตูนก็เป็นหนึ่งในของที่ซื้อบ่อย
มีเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่แบบช่วงนั้นแบบอินมากชอบมาก

วันพีซทุกวันนี้ก็ยังยังออกอยู่นะ ยังไม่ จบนะเออ
ยังไม่จบเออวันพีชโจโจ้อย่างเงี้ยโจโจ้ ล่าข้าม ศตวรรษโจโจ้ อ๋อ

แต่ว่าถ้าเกิดอันนี้คือวัยรุ่นนะมันแบบเป็นวัยแบบมัธยมอย่างนี้นะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปเด็กกว่านั้นมันก็จะมีอะไรของมันโดเรมอนเอยอะไร

ใช่แล้วคืออ่านทั้งการ์ตูนอ่านทั้งมังงะ

ก็คือเป็นเด็กคนหนึ่งที่เป็นเหมือนเด็กทั่วไปที่แบบก็บ้าการ์ตูนบ้าคลั่งเสพอย่างบ้าคลั่ง

นี่ไงกำลังกำลังจะพูดว่าฟังฟังเลยเฮ้ยเหมือนเราเป็นคนอยู่ใน รุ่นเดียว โตมาด้วยกัน เออเออ แล้วก็ ยุคเดียวกัน
เพราะเคนก็โตมากับช่องเก้าการ์ตูนเหมือนกัน
อ่าแปลว่าไปถึงตอนนั้นก็ยังมีอยู่

กูดูการ์ตูนผู้หญิงหมดเลย เออได้ อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ ดูดูดูได้แบบดูได้หมดแหละสมัยนั้นน่ะ ไอ้นี่ก็ดูพวกพวกแคลมพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ดู ใช่ แคลม อ๋อ น้าต่อยไม่ ค่อยได้พากย์ แล้วเออ อืม แคลมใช่ไหม การ์ด แคปเตอร์ซากุระ
ใช่อะเนี่ยแปลว่า เราก็เป็นเด็กที่ตามดูการ์ตูนพวกนี้มาตั้งแต่สมัยแบบ ละอ่อน ละ อ่อนยุค แรกๆ ยุค แรกๆอะเออ
เนี่ยเราก็มาย้อนอดีตกันว่าเอ้ยเราก็โตมากับอะไรพวกนี้นะ
แล้วก็ แบบดูมาตลอดนู่นนี่นั่น ใช่
แต่ว่าแบบในตอนเด็กอะเราก็ดูเอาเอาสนุกเนาะใช่ป่ะพี่เฟรม

เออ มันก็แบบ เออ มันก็ไม่ได้อาจจะเอาอะไรเนาะ

ก็คาดหวังอะไรแบบพลังปล่อยพลังภาพสวยๆ ตัวละครน่ารักน่ารัก
ใช่มัน เราเราคิดว่าเด็กๆอะดูอะไรพวกเนี้ย เพื่อตอบสนองจินตนาการของตัวเองเว้ย อืมอย่าง ใช่ไหม อืม

เวลาที่มันเห็นแบบสมมติโดโดเรมอน

เวลาที่แบบเห็นของวิเศษของโดโดเรมอนเนี่ยนะ

เอ้ย ได้นะ คอปเตอร์ไม้ไผ่อย่างเงี้ย

ขนมปังที่แบบแปะเป็นบนหน้าหนังสือ

หรือแบบมันมีจินตนาการสมัยเด็กว่า
เฮ้ยเราอยากออกอยากออกไปผจญภัย เอ ประตูไปไหนก็ได้
มีแบบอย่างโดเรมอนมันก็จะมีแบบเพื่อนๆเวลามีตอนพิเศษภาคพิเศษเนี่ย มันก็จะไปผจญภัยตามที่ต่างๆใช่ป่ะ เออใช่ใช่อื
ซึ่งสมัยนั้นน่ะเป็นเด็กอยู่คนเดียวไงไม่ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นไง introvert
เป็นเด็กอีก คือถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ได้เป็น เป็นเด็กแบบชอบอยู่อยู่กับตัวเอง ตั้งแต่เด็ก introvert อ่า
มันก็มีการ์ตูนนี่แหละที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเรามีเพื่อนไง เออมันมีเพื่อนที่แบบเฮ้ยไปเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนพวกเนี้ย เออจริงจริงจริง อืม
เวลาดูการ์ตูนอ่านมังงะ เออไม่รู้ คนอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะแต่เราเป็นแบบนี้พอพูดถึง โดเรมอน
พอพี่เฟรมพูดถึงโดเรมอนแล้วเคนก็จำความได้ว่าเคนดูโดเรมอนภาคไซอิ๋วประมาณสิบกว่ารอบ แล้ อ่า

กลาง เออกลางๆแต่ก็ไม่ได้ใหม่เพราะมันก็ถือว่าเก่าประมาณนึงแต่มันเป็นเก่าในวัยเคนอะ
แต่ถ้าเป็นยุคกูนะโดเรมอนภาคพิเศษที่จำได้คือพวกแบบหุ่นยนต์ไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้
มีอะไรมาใหม่ เรื่อย ๆใช่ไหม ไดโนเสาร์อะ แต่มันเป็น ภาคคลาสสิกไง มัน เออมันเป็นภาคที่แบบเออเออคนดูร้องห่มร้องไห้อะ เออมันน่ารักมันน่ารัก เออเพราะมันน่ารักอะไม่รู้ทำไม
คือโดเรมอนเนี่ยนะเราว่าเด็กๆชอบเพราะมันมีหลาย ๆ อย่างเว้ย เออ
มันมีเรื่องเพื่อนมันมีเรื่องแบบความกล้าหาร
มันมีเรื่องแบบ ครอบครัว เทคโนโลยีเออครอบครัว

ซึ่งมึงเป็นใครซูเนโอะ อ่า

ริงอะก็ไม่รู้สึกว่าอยากเป็นใครเพราะว่าแบบคือทุกคนอะก็จะแบบชอบอยากเป็นพระเอกไง
แต่เนี่ยจะเป็นคนเป็นโรคที่แบบไม่ชอบเป็นตัวละครพระเอก ไม่รู้ทำไม

ทุกเรื่องเลยเคนเป็นคน anti พระเอกเคนไม่ ชอบเลยเว้ยไม่รู้ทำไมทำไมอะ

ไม่เว้ยคือจริงๆชอบตัวขี้เก๊กแต่ตัวขี้ตัวแต่ตัวพระเอกมันจะไม่เท่เข้าใจปะ

แบบฉันต้องเป็นคนเงียบๆ ฉันต้องแบบดึงๆ ไม่พูดจาโหงหางปากมาก

คนดูเริ่มด่าเริ่มพิมพ์ด่า เออ คนดูเริ่มด่า แล้วก็แบบแต่คือมันหลากหลาย แต่พอดูไปเรื่อยก็แบบเออ
ก็จะแบบ เกลียดตัวละครที่เราชอบเหมือนกันนะแบบ

เราเราไม่ไม่ค่อยนึกเหมือนกันว่า เออ เราดู

ใช่มันจะ มีแบบบางทีถ้าไม่แทนแต่เราก็แบบสนใจแล้ว ไปกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะเป็นแบบยึดเขาเป็นแบบเฮ้ย
ถ้าทำตัวแบบนี้มันก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะ
มีไหมมีตัวละครที่แบบที่เฟรมแบบยืนแบบหรือแบบอินอินอินมากๆไหมแบบ
เราไม่ได้ยึดกับตัวละครตัวใดตัวหนึ่ง อ่า
เวลาเราดูอะอย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมชอบดูพวกแบบเอ้ยเป็นกลุ่มเพื่อนไปผจญภัยด้วยกันอย่างเงี้ย

คือแต่ละตัวมันก็จะมีบุคลิกของมันใช่ไหม
แล้วเรารู้สึกว่าการที่อยู่กับเพื่อนที่มันมีบุคลิกหลายอย่าง
แต่ว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันมองเห็นความแตกต่างเนี่ย มันเจ๋ง อืม
มันเจ๋งดีว่ะเหมือนเราแบบอยู่ที่โรงเรียนแล้วเรามีเพื่อนหลายๆแบบอะ
คนตัวใหญ่คนตัวเล็ก มีเพื่อนใจดีมีเพื่อนแบบ

ซึ่งตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องกับคำว่าความหลากหลายอย่างเงี้ย

แต่เรามีความรู้สึกว่าการอยู่เป็นหมู่คณะแบบนี้แล้วมันรักกัน

แล้วมันเออมันเท่แล้วมันดูแบบซึ้งอะ
เออ เพราะว่าแก่นสำคัญของอนิเมะกับมังงะ

เพราะว่าเพราะว่ามังงะอนิเมะในช่วงเวลานั้นน่ะ
คือถ้าไม่ใช่แบบพวกแบบเออการ์ตูนตาหวานอย่างนี้นะ

แต่มันแบบมันเป็นเพื่อนแบบรักกันแต่แบบไม่แสดงออกตรง

มันเลยรู้สึกว่ามันตอบสนองจินตนาการบางอย่างของเรา ในวัย

เพราะว่าอย่างที่บอกคือเมื่อกี้ว่าแบบในวัยเด็กเราเป็นเด็กประเภทแบบขี้โลกเว้

ก็คือเป็นตอนเด็กเป็นหอบหืด

ร่างกาย อ่อนแอแล้วก็เหมือนแบบเป็นคนขี้อายใช่ไหม
เป็นคนแบบ ซึ่งตรงข้ามกับทุกวันนี้โดยสิ้นเชิง

คือมันพอมันเป็นเด็กแบบนี้มันก็จะเหมือนไม่ชอบเข้าสังคม
ไม่อยากไป เจอเพื่อน เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเว้ยอ่า เข้าใจ
แล้วเพื่อนแถวแถวบ้านอะมันจะเป็นเพื่อนเหมือนกับ
ถ้าพูดง่ายคือคนคนละแนวกับเราอะ

เราเป็นลูกของแบบคนที่มาจากกรุงเทพอะ

มาคือเราก็มาเราเกิดที่นี่แหละ
เพียงแต่ว่าพ่อแม่เราที่มาจากต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบ
เนอร์แบบหนึ่งเนอะเป็นคนเมืองคนอะไรแบบนี้

ซึ่งมันก็จะมีไว้บางอย่างที่มัน ไม่เหมือนเราจริต

อีกแบบหนึ่งซึ่งเราก็จะแบบเราไม่เก็ตเว้ย เออ อ่า
แล้วก็เหมือนรู้สึกเข้ากับเขาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย เพราะเรามันเป็นเด็กแบบใจหัวใจกรุงเทพ เด็กเมือง เออ ไม่ไม่แต่มันเหมือนเราหลายอย่างประกอบกัน เออพี่โล เออ
เป็นเด็กขี้อายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออไม่กล้าไปจอยกับคนอื่น ก็อยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเอง happy ได้

เนี้ยมันเหมือน fulfill เราอะในวัยเด็กว่า
แบบ เออเออกูมีเพื่อนนะ แต่เป็นเพื่อนที่อยู่แบบในในหน้าจอในหน้ากระดาษอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าหลาย ๆ คนเด็ก ๆ หลาย ๆ คนก็ อืม

ใช่ใช่เพราะเพราะนี่จริงๆก็เด็กๆก็เป็นคนมิตรภาพ

พี่เฟรมยิ่งโตยิ่งแบบอะเริ่มเข้าสังคม

นี่คือแบบเด็กๆแบบโอ้ยอินกับเพื่อนชอบอยู่

ก็ดึงดึงตลอดดึงแบบยืน

มีเพื่อน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่คุยกับใครเท่ๆแต่ก็แบบไม่ไม่

เหมือน feel แบบอ่าอีกาไม่รู้พี่พี่เฟรมได้ทันดู ป่ะ เออมันแบบ อ่า ทันทัน
ความชายล้วนไงโตมาก็จะเป็นแก๊งตั้งแก๊งอยู่เป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้
ไปโรงอาหารกินข้าวก็คือต้องนั่งกันโต๊ะแถวสิบยี่สิบคนอย่างนี้

มีพลังแล้วแต่เราจะเป็นเราจะเป็น member ในแก๊งที่แบบเงียบๆสายแบบเท่ๆคือ โธ่
เราจะไม่ใช่ตัวแบบเออไม่ใช่ตัวพูดมากไม่ใช่ตัวโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยเออสาย
เด็กๆมีเรื่องบ่อยเพราะคนชอบหมั่นไส้เขาเนี่ย ทำตัวหน้า หมั่นไส้ จริง ใช่ในยุคนั้นอะไรเงี้ย เออก็น่าหมั่นไส้จริงน่าหมั่นไส้จริงเออ

ใช่ ซึ่งมันแปลกที่แบบ เออการ์ตูนมันก็เหมือนแบบ เป็นเออ

character แบบไหนมันก็มันก็มาคุยกันได้
ไม่แน่นะในในกลุ่มเด็กผู้ชายณณตอนนั้นที่แบบมียี่สิบคนอะไรของมึงอะอาจจะมีคนคล้ายๆแบบกูอยู่ในนั้นก็ได้นะอืม
ใช่จริงๆก็มี เพราะเพราะถ้าถามเคนเคนก็ไม่เนิร์ดนะแต่เคนก็ไม่ได้เลวขนาดแบบเออไปเล่นยาเล่นอะไรอย่างเงี้ ยเออ เออ ไม่ได้เร็ว

คือมันจะมีหลายหลาย step คือก็เป็นเด็กเกเรประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้แบบว่ามีโดดเรียนมีอะไรอย่างงี้บ้าง
แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบว่าเออไปไปเรื่องทางนั้นอะไรเงี้ย อ๋อจ
จริงอยากรู้ว่าการ์ตูนอะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเราไหมมันเปลี่ยนตัวตนเราไหม
คือนอกนอกจากเปลี่ยนไปในแง่ว่าแบบไปทำท่าเท่ๆอะไรเงี้ย มันทำให้มันช่วยในการเติบเติบโตหรือด้านด้านความคิดด้านอะไร
อะไรแบบนี้ไหมรู้สึกว่ามันมันช่วยมากๆนะอย่างน้อยมันมันสอนให้เราเป็นคนดี
ว่าเออไม่ควรทำชั่วนะ อืม เออควรแบบไม่ควรเบียดเบียนใครนะอะไรเงี้ย
ควรรักกันควร ต่อสู้เพื่อความถูกต้องอะไร ใช่
แต่ด้วยความที่มันจะมีดาบสองคมก็คือด้วยความที่การ์ตูนโชเนนในยุคนั้นอะ

ค่านิยมมันก็คือด้วยความโรงเรียนชายล้วน

มันก็จะแบบใครเป็นใหญ่มันก็จะแบบมาใคร

สมัยนี้ก็คือแบบเออไม่มีละเด็กเขาพัฒนาความคิดไปได้ไกล เออแต่คือสมัยนั้น มันด้วยความที่แบบเออก็ดีแล้ว เออ
ก็เป็นดาบสองคมของการ์ตูนยุคนั้นที่มันเล่าด้วยแบบด้วย power ด้วยพลังที่มันแบบเออวัดกันด้วยพลัง มีเรื่องไหนไหมที่รู้สึกว่าเนี่ย
เป็นการ์ตูนในประจำวัยเด็กเลย ประจำวัยเด็กเลยเหรอ

มีอิทธิพลมากๆอ๋อ อืม
จริงๆก็ก็มีแบบดิจิมอนโปเกมอนนะ

เออเพราะว่ามันโตมาด้วยกันแล้วดิจิมอนภาคแรกอะ

มันเลยอินมามัน feel เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
ที่เป็นหนังที่เราโตมาพร้อมแฮลลี่อะไรอย่างนี้

ถึงขั้นแบบขอป๊าป๊าแบบไปซื้อถุงมือซื้อเสื้อแบบ

แล้วก็แบบ ขอป๊าป๊าแบบขอแต่งตัว มี costume
ใส่คอสเพลย์ไปงานโมเดิร์นไนน์การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เหมือนพอพออินกับพวกดิจิมอนโปเกมอน

มันก็เหมือนสัตว์อะ มันเลยทำให้เราเป็นคนแบบว่า เออ
รักสัตว์มั้งแบบเอ็นดูกับสัตว์อะพอแบบมันมีเลี้ย งโปเกมอน อ่า
มันมันเห็น bonding อะ เออสิ่งมีชีวิตอื่น สิ่งมีชีวิตอื่นๆ
ที่แบบว่าเออดิจิมอนมันก็เลี้ยงดิจิมอนใช่ไหมโปเกมอ
มันก็เลี้ยงโปเกมอนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ เออจริง ๆ แล้ว เอื้ออาทรกัน
เพื่อนมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบของแบบ physical มนุษย์
อะไรอย่างเงี้ย เออในตอนนั้นมันก็แบบเฮ้ยอีอีหนูสายฟ้า อ่าอ่า
อีแบบอีมังกรหรือเราสามารถมีเพื่อนในจินตนาการได้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่มีต้นไม้มีสัตว์ป่ายังดูเป็นคนดีมาก
อะไร อย่างนั้นอะอืม ดูแบบเป็นคนรักรักสัตว์รักสิ่งแวดล้อมรักน้ำ
นักปลา เฮ้ย อะไรซากุระเหรอ เอออ๋อนี่คือนี่คือการ์ตูนที่มีอิทธิพล
ใช่ใช่ ถูกต้อง ในการมองโลกของเรา อย่างของกูก็ก็คือเรื่องที่พูดไป
เมื่อกี้ก็คือวันพีช วันพีชยังไงยังไงอยากรู้เลยวันพีช
เนี่ย คือคือวันพีซอะมันจะเห็นว่าตัวละครทุกตัวมันมีด้านที่
แบบ มันมีมิติที่มันหลากหลายอะ คือยิ่งอ่านไปเรื่อยๆคือมันเออ
ยาวมากใช่ไหม อ่านไปเรื่อยมันจะเห็นมุมแบบเอ เออวันพีซมันยาวมาก
ไอ้ตัวนี้แม่งภาพแรกที่เห็นเป็นคนประหลาดว่ะ เรารู้สึกว่าวันพีตอนนั้นมัน
แบบตอนที่อ่านตอนเด็กกับตอนที่พอมาย้อนกลับตอนเนี้ยมันต่างกันไหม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

อิสระภาพ ซึ่งมันแบบ เออมันมี symbolic ไปหมดเลยแล้วเคนก็รู้สึกว่า คืออืม
ตอนเด็กเราเห็นแค่บางเรื่อง เราเห็นแค่ เอ้ย เพื่อนพ้องโจรสลัด
ออกไป เออ เที่ยวเล่นกันเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ช่วย กัน
จะแบบเฮ้ยพอกลับมาดูแล้วแบบ โอ้ my god มันโคตรการเมืองเลยว่ะพี่
ใช่ใช่ แล้วแต่ละเมืองแต่ละเมืองที่ไอ้พวกแก๊งลูฟี่มันไป
มันคือแบบโหมันมีมันเทียบเคียงได้หมดเลยอะ ใช่
พูดอะ ใช่ หรือแบบบอสแต่ละตัว พูดเรื่องอำนาจการแย่งชิง
หรือแบบเผ่าแต่ละเผ่าอย่างเงี้ยเผ่ามังกรฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โห
มันเทียบเคียงได้หมดเลยเห็นปะมันแบบ เผ่ามังกรฟ้า
เออมัน relate ได้หมดเลยเคนเลยแบบ oh my god มันมัน Amazing
มากมันถึงอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะอะไรก็เลยแบบ เออพอมานั่งคิดเนี่ย
แบบไม่รู้พี่เฟรมมีไหมแบบพอพอเราโตมาถึงในวัยเนี้ย
แล้วเราได้แบบย้อนกลับไปดูมีบ้างไหมแบบการ์ตูนหรือการ์ตูนเก่าๆ
ที่เราเคยดูแบบว่า มันมีมุมมองที่เปลี่ยนไปไหมพอโต อืม
เดี๋ยวขอพูดเรื่องวันพีซเมื่อกี้นิดนึง คือคือ อ่าได้ได้ได้
รู้สึกว่าพอเราเราได้อ่านไปเรื่อยๆแล้วเราเห็นน่ะเห็นว่า
เออ คนที่เรารู้สึกว่ามันแปลกแต่จริงเขาก็มีเรื่องของเขา
มีเหตุผลของเขาใช่ไหม มันนี่แหละหมายถึงว่าแบบ คือ
ตัวละครต่างๆในในวัน พีซอะอืมมันมันทำให้กูเป็นเด็กที่เหมือนกับว่า อ๋อ
คนอยากรู้จักคนที่มันในแง่ที่มันลึกมากกว่าว่า
เออไอ้นี่มันเหี้ยว่ะเรา เออเออ เหมือนไม่ได้ตัดสินคนเร็ว
ในวัยนั้น อ่า มันทำให้เรากลายเป็นเด็กแบบนั้นเว้ย ว่าแบบเขาก็อาจจะมี
เหตุผลของเขามั้งอะไร อย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างที่เคนพูดเมื่อกี้ว่า เฮ้ยดีนะดีนะ
เออตอนเด็ก ๆ เวลาเราดูการ์ตูนอะเราเห็นเรื่องหน้าฉาก
เช่นแบบการต่อสู้ เรื่องมิตรภาพอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมาดูตอนโต ใช่
เราคิดว่าหลาย ๆ เรื่องเป็นอีกแบบหนึ่งเว้ย เป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย อืม
มันพูดเรื่องนี้ว่ะ เออมันเปรียบเทียบอันนี้กับอันนี้ว่ะ อืม
ซึ่งจริงๆคนที่บอกว่าการ์ตูนมันถูกทำมาเพื่อเด็กอะ จริงๆมันก็ถูกครึ่งเดียวไง
เพราะว่ามันทำมาเพื่อผู้ใหญ่ด้วยเว้ย หลายเรื่องมันเป็นเรื่องที่ dark มากด้วยซ้ำ ถูก
จริงๆเขาก็ไม่ผิดที่เขาพูดอย่างนั้นแต่เขาอาจจะดูด้วยด้วยด้วยแว่นตาในมุมที่เขาแบบ
เขามองมันแค่ในมุมของเด็กอะเออ แต่จริงๆถ้าเขามองมันด้วยในแว่นตาในมุมของความเป็นผู้ใหญ่ ใช่
หรือความที่มันแบบเปิดกว้างมากขึ้นมันอาจจะเห็นอะไรที่ เออมากกว่ามากกว่าความแบบปล่อยพลังสู้กันอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าอย่างอย่างคำถามเมื่อกี้ที่บอก ถามว่าเอ้ยพอตอนโตย้อนกลับไปดูการ์ตูน ที่เราชอบชอบดูตอนเด็กๆอะอืม อืม
แล้วมันเปลี่ยนไปไหมอะมันก็เราคิดว่าเปลี่ยนเว้ยไม่ว่าเราจะดูอะไรช่วงวัยหนึ่งที่เราดู
อะ เราจะมองมันแบบหนึ่งเว้ย ถัดไปถัดไปเราก็จะมองมันต่างออกไป อืม อืม ดีนะ
อาจจะต่างนิดหน่อยหรือต่างเยอะแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเราไปเจออะไรเว้ยหรือเราเข้าใจอะไรมากขึ้นหรือเปล่า
อืม อย่างโดเรมอนน่ะเรารู้สึกว่าตัวละครที่มันต่างๆกันอย่างแบบโนบิตะใจแอนซูนิโออย่างเงี้ย
จริงๆมันเป็นตัวละครที่เหมือนจะไม่น่ามาคบหากัน ได้ ใช่ มันดูแบบคนละคนละสุดทางของแต่ละคนมาก เออ
แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังอันนั้น นอกจากการที่แบบสร้างตัวละครให้มันมีสีสันนะนะ
มันคือการบอกว่าทุกคนทุกคนมันเป็นเพื่อนกันได้เว้ย อืม
ไม่ว่าเราจะเป็นแบบตัวโหวกเวกแบบใจแอนตัวที่ดูขี้โกงหน่อยแบบซูนิโอ ใช่
หรือว่าตัวที่แบบแย่ๆแบบไม่สู้คนขี้อายแบบโนบิตะ
แต่คนเหล่านี้เราทุกคนเป็นเพื่อนกันได้ โดยที่แบบไม่ว่าจะแบบมีฐานะยังไงอะตูเนล บ้านรวย อืม
ใช่ อืม ใจแอนบ้านแบบขายของ
แต่ไม่ว่าจะเจออะไร พวกนี้ก็ช่วยเหลือกันเว้ย ใช่
มันแฝงสิ่งนี้ให้เด็กดูโดยซึมซับไปโดยที่ไม่ต้องมาบอกว่า เนี่ยคือความหลากหลายนะ
ต้องเป็นแบบนี้ ต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันทำให้เราเห็นเลยว่า เออ ไม่ว่ามึงจะเป็นใครมาจากไหน มิตรภาพ สำคัญ จริง
เพราะมันทำให้เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
แล้วเราก็โตมากันโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ ใช่
แล้วพอมาดูเราถึงแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออดีจังวะ
แล้วทำให้เรากลายเป็นเด็กที่เขาเรียกอะไรวะมองโลกกว้างขึ้นกว้างขึ้น
จะบอกว่าอันเนี้ยดีมากเพราะว่าเคนรู้สึกว่าคนที่ดูการ์ตูนอะจะเข้าใจโลกมากขึ้น
แล้วก็จะจะโตกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ไม่รู้นะ เออแต่ว่าในขณะเดียวกันอะ
คนก็จะมองว่าดูการ์ตูนเยอะก็ไม่ดีหรอกดูเป็นเด็ก
มันไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย หรือผู้ใหญ่ที่ยังดูการ์ตูนอยู่ทุกวันนี้มันดูไม่พัฒนา
ใช่แต่ เฮ้ยมึงโตแล้วมึงดูการ์ตูนทำไมอะ
แต่เคนอยากจะบอกคนคนคนเหล่านั้นนะ ว่าแบบว่าจริง ๆ แล้วด้วยความที่พอมันเป็นการ์ตูนอะ
มันสามารถเล่าอะไรได้มากกว่าที่หนังจะเล่าได้ด้วยซ้ำ ใช่ใช่

เนี่ยคือสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงว่าพอเราโตขึ้นมาแล้ว เราถึงได้เห็นว่า
พลังของแอนิเมะหรือแอนิเมชันหรือมังงะพวกเนี้ย
ด้วยความที่พอคนมองว่ามันเป็นแค่สื่อสำหรับเด็กอะ เออ
เขาก็จะมองข้าม detail ต่างๆที่แอบแฝงไว้ข้างใน

คือถ้าให้เคนพูดนะ ถ้าอย่างของพี่เฟรมคือโดเรมอนใช่ไหม อืม

ซึ่งเคนเพิ่งมาเจอกับตัวเลยเพราะว่าเด็กๆเคนเคยดูกันดั้ม
ภาค Seed เมื่อนานมาแล้วประมาณแบบ
ตั้งแต่ปี สองพัน ก็คือแบบ สิบ กว่าปีที่แล้วอะ
เคนคาดหวังแค่ฉากหุ่นยนต์ออกมาฟาดฟันกันเพราะเคนชอบดูแบบ
เออแม่งฉากสู้กันบนอวกาศสนุกมาก
เออแล้วนี่ก็แบบว่าเคยต่ออยู่ช่วงหนึ่งแล้วแบบ
คือนี่เพิ่งกลับมาดูภาคล่าสุดที่มันมาฉายใน Netflix

โอ้โห คอนเทนต์ที่มันพูดอะมันแบบ

มันยิ่งใหญ่มากแล้วมันพูดถึงสงครามมันแบบ
มันการเมืองจ๋าๆเลยพี่แล้วแล้วภาคใหม่ที่มันพูดคือเคนกลับไปดูอะ

ทุกอย่างมันยังพูดถึงคอนเซปต์เดิมเลย

คนที่อยู่กับโลกกับคนที่อยู่ในอวกาศทะเลาะกัน
เพราะเรื่องมันจะ base เรื่องของแบบ conflict หลักมันเกิดมาจากการที่แบบว่า

คนเลยต้องย้ายอาณานิคมไปอยู่ในอวกาศ
แล้วมันก็เกิดสงครามของคนที่อยู่ในอวกาศ อืม
ที่แบบว่า อะผิดใจกันกับคนที่อยู่บนโลก
เพราะคนที่อยู่บนโลกแม่งต้องการสิ่งหนึ่ง

เคนกลายเป็นว่าเคนไม่คาดหวังฉากหุ่นยนต์ออกมาเลยเว้ย

ที่เหลือ ที่เหลืออีกสอง ชั่วโมงฉากคุยกัน เฮ้ยน่าสนใจมาก

โคตรเจ๋งพี่แล้วมันมันเหมือนหนังแบบ

แล้วเป็นแอนิเมชันใช่ แล้วเทคโนโลยีใหม่มาก เหรอ
ภาพ สวยมากเดี๋ยวเคนไปส่งดูแล้วมันแบบ ใจน่าสนใจ

แล้วมันแบบมันพูดถึงเรื่องการเมืองแบบ
การเมืองจ๋าเลยโดยที่มันแค่เอาคำว่า

พอพูดถึงอันนี้คือ
มันเลยเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยการ์ตูนมันทำไม่ง่ายเว้ย

มันทำให้เหมือนแบบเรื่องหน้าฉากแบบแบบหนึ่งอะ

มันพูดเรื่องอีกแบบร้อยแปดพันเก้าเลยอะ เยอะมาก

ซึ่งประเทศที่มันทำสิ่งนี้ได้ดีก็คือญี่ปุ่นนี่แหละ
อืม เพราะว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เหมือนแบบ

มันต้องตีความบรรยากาศของคน

คือเขาจะไม่มาพูดตรงเฮ้ยกูเกลียดมึงหรืออะไรเงี้ย
มันจะมันจะไม่เหมือนตะวันตกไม่เหมือนฝรั่งที่แบบใช่

ทั้งจากสงครามความอดอยากปัญหาสังคมอะไรเงี้ย
แต่มันไม่มันไม่พูดตรงๆไง

การ์ตูนมันเลยเป็นสื่อที่ทำให้คนเหล่านี้ไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้
โดยที่ไม่ได้บอกนะว่าพูด

ปัญหาต่างๆ ความขัดแย้งต่างๆ มันพูดอยู่ในนั้น
โดยที่แบบนี่ในการ์ตูนแบบ เพื่อนรักกัน

การ์ตูนญี่ปุ่นหลาย ๆ เรื่องก็ยังทำหน้าที่แบบนั้น ก็ยังทำหน้าที่แบบนั้นอยู่

เนี่ยเวลาที่เราคุยเรื่องนี้อยากให้คนฟังนึกตามไปด้วย
ว่าแบบเฮ้ยมันมีการ์ตูนเรื่องไหนวะที่มันมีอิทธิพลกับเราในวัยเด็ก

ใช่เหมือนอยากให้แบบอะตั้งคำถามกับตัวเองหรือแบบอะ เออ
ชวนย้อนกลับไปก็ได้เอาแบบในวัยนั้นแบบเฮ้ย
มันมีตัวไหนที่มันแบบเออมีอิทธิพลเปลี่ยนแปลงเราไปหรือจะช่วยให้เราได้รอดพ้นผ่านอะไรมาบ้างหรืออะไร เงี้ย เออเออ
บางทีแบบนึกไปนึกมาเราอาจจะพบว่าเฮ้ยการกลับไปดูมันอีกครั้งในช่วงวัยแบบนี้อะ
โตมาสิบปียี่สิบปีแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราพบอะไรใหม่ ๆ จากมัน
ใช่ อาจจะได้เจอในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอก็ได้ เออ หรือแบบตอนนั้นดูแล้วแบบมันไม่เห็นสิ่งนี้อะ
อืม แต่พอได้เห็นแล้วมันก็อาจจะมีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยในยุคนั้นแม่งพูดเรื่องนี้เลยเหรอวะ
อืม พูดในหนังในในแบบอนิเมะแบบนี้ได้ด้วยเหรอ วะอะไรเงี้ย อ่า ใช่
เออความมหัศจรรย์เราว่ามันมีซ่อนอยู่อะแต่ว่าวัยเด็กเรามองไม่เห็นไง อืม
ก็เป็นเด็กๆแบบดูเอาสนุกเอาสนานอะไรไป โอเคไหนๆก็ไหนๆละ
ด้วยความที่เราคุยกันมาขนาดนี้เราก็รู้สึกว่ามีไหมตัวละครที่แบบว่าพี่เฟรมรู้สึกว่าถ้าให้เลือกนะ

เราอยากจะเข้าไปอยู่ในตัวละครหรือ ว่า หรือใน โลก
ในโลกของแอนิเมชันหรือมังงะเรื่องไหน โอ้จริงๆอะอยากไปอยู่ในวันพีซนี่แหละ
ทำไมอะ เราว่ามัน มันสนุกดีอะ
มันดูได้ผจญภัยเหรอ อ่า มันแตกแตนดีอะ
เออมันได้ผจญภัยมันได้ต่อสู้ เออ
มันได้เห็นอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเว้ย อืม
มันได้เห็นคนที่แม่งแบบ มึงมันมีคนแบบนี้อยู่ในโลก อืม
มึงมันมีสถานที่แบบนี้อยู่ในโลกโลกนั้นนะโลก
ในการ์ตูนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันมี possibility หลายอย่าง
คือแบบวันพีซอะมันเป็นการ์ตูนประเภทที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
อ่าใช่เพราะว่า ปกติการ์ตูนมันจะเดาเส้นเรื่องได้ว่ามันจะนำมาสู่แต่ วันพีซแม่งแบบเออ
มันจะไปไหนต่อ เพราะมันคือการออกทะเลอะ เออ มันไปไหนได้อีกบ้างวะ เออ
แล้ววันพีชมันทำให้เราเห็นแบบความเป็นไปได้อะ ความเป็นเป็นไปได้ทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนั้น อืม
ความเป็นไปได้ของมนุษย์คนหนึ่งที่มันจะเดินทางไปถึงอะไรเงี้ย เออ
วันนี้กูเป็นคนแบบนี้ อีกประมาณห้าสิบตอน กูอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อืม
คือเรารู้สึกว่ามันน่าสนุกแล้วมันทำให้เราเปิดกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่ได้เจอตัวละครใหม่ๆ หรือเจอเหตุการณ์ใหม่ๆ เจอความเป็นไปได้ใหม่ๆ ใน โลกนี้อะ อืม
มันซึ้งมึง มึงซึ้ง อยาก อยากมีmoment ซึ้งๆอยู่ในอยู่แบบในชีวิต ซึ้งซึ้งซึ้งวันพีซมันซึ้ง
เป็นคนเสพติดความแบบความซึ้งแบบใน วันพีซ เออแบบเฮ้ยเราต่อสู้กันมาเสร็จแล้วเราแบบกอดคอกันร้องไห้คนเสีย สละอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบชอบฉากเศร้า เออ
ชอบตัวไหนที่สุดอยากรู้มากเลยนะ อืมจำได้ไหม เอาจริงเลยนะ ชื่ออะไรเลยนะชื่ออะไรเลยนะ
อันรีมายพูดพูด นามิเหรอ โรบิน ที่มีหลาย ๆ มือ ผู้หญิงผู้หญิง ไม่ใช่ เออ ชอบโรบิน

ชอบตัวนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เออ เออ นั่นแหละ
มีไหม ไม่สิ ในวันพีซเหรอ อ๋อของเคนใช่ไหม
ถ้าในโลกที่เคนอยากไปอะ จริงๆ เคนชอบ

พอเข้าไปแล้วอะพระเอกตอนที่มันเข้าไปอะรอบแรกในเกมเวอร์ชันนั้นที่มันเข้าไปคือเป็นเกมที่
ถ้าผู้เล่นตายในเกมอะจะตายในโลกความเป็นจริง อ่าอ่า

แต่แค่ชอบที่มันได้แบบเออเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง

ใช่ไงกูกำลังจะพูดว่านี่คือพูดจากหัวใจของคนของเกม

ว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราได้ไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง

เราต้องแบบเออฝึกฝนต้องแบบ

เป็นคนเสพติดอะไรที่แบบยิ่งยาก

เอ้ยถ้ามันมีจริงมันน่าสนุกนะอะไรอย่างเงี้ย

ครับ อย่างที่บอกไปทั้งหมดเนาะอืม
ก็คือการ์ตูนมันก็เป็นได้หลายอย่าง
มันไม่ใช่ว่าแบบให้เด็กดูบลาบลาบลาอย่างเงี้ยมัน

ก็รู้สึกว่ามันก็จะเป็นมุมมองของคนกลุ่มหนึ่งที่

เราเราคิดว่าคนที่พูดแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูการ์ตูนด้วยตัวเองอะไร
ใช่ ถูกต้องก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างใช่ไหม
เคยเห็นแต่อุ้ยโดเรมอนอะไร ปัญญาอ่อนเนี่ย เออ คือคือเขา อาจจะถูกถูกค่านิยมอะไรบางอย่างแล้ว
ที่แบบว่าอะตีกรอบไปแล้วว่าการ์ตูนเป็นสิ่งที่สำหรับเด็ก แล้วเขาก็เชื่อไปว่าอะด้วยว่าช่วงวัยมันต้องแบบเติบ
โตไปด้วยของแบบนู่นนี่นั่นบาบาบาอะไรอย่าง เงี้ย อืม อืม เอาเป็นว่าก็ลองคนที่ยังไม่เคยดูการ์ตูนหรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่าไม่ได้รู้สึกอินกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย ถ้าว่างๆลองไปเปิดเปิดดูก็ได้ ทุกวันนี้มันมีการ์ตูนหลายๆอย่างเนาะ อืม

มันไม่จำเป็นว่าเราอายุเท่าไหร่แล้วเราจะดูการ์ตูนไม่ได้อะไร เงี้ย ใช่
ถึงกูอายุเก้าสิบกูก็จะดูการ์ตูน ถ้าเกิดกูยังดูได้
เหมือนกันเราเราก็รับปากเหมือนกันว่าเราจะยังเล่นเกมอยู่แล้วก็ดูการ์ตูนอยู่
เพราะชีวิตเราก็คือ ขาดสิ่งนี้ไม่ได้เออ อยาก
ทำอะไรทำไม่ต้องไปกลัวว่าคนอื่นจะว่าว่าโอ๊ย แก่แล้วยังจะมา ใช่ ไม่ต้องกลัวว่าแบบ
เดี๋ยวไม่ cool ไม่เท่เนี่ยทุกวันนี้แบบยังซื้อโมเดลมากันดั้มมาต่อย หมดไป กี่หมื่อีก เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวในล็อกเราจะมีการอวดของกัน
ใช่ มันก็เป็น hobby เป็นความสุขอะเนาะเราว่า
ใช่เป็นความสุขของแต่ละคนเนาะ
บางคนที่แบบชอบสิ่งนี้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะช่วยทำให้เขาผ่านพ้นอะไรไปในแต่ละ วันได้ง่ายๆเนาะอืม
หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นคุณค่าอย่างหนึ่งของชีวิตเราก็ได้แบบเป็นงานอดิเรกที่มัน
หรือทำเงินก็ได้ เช่นแบบสะสะสม figure จนแบบมีคนอยากจะมาซื้อ
ต่อ ใช่ไหมเออ เอออะไรอย่าง นั้นก็มีมีเยอะแยะมาก
แต่นี่ไม่มีนะนี่ทำเงินไม่ได้มีแต่เสีย
สะสมยิ่งสะสมอะไรยิ่งเสียอย่างเดียว

ก็ขอปิดเทปนี้แล้วกันนะครับ
ก็เดี๋ยวติดตามมนุษย์ดูหนังได้เนาะตามช่องทางต่างๆเหมือนเดิม
ใช่ ซึ่งถ้าเป็นแบบว่าวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็สามารถ ติดตามได้ทาง YouTube อืม
ทั้งในเพจ Facebook Instagram ไทยรัฐPlus อืม เดี๋ยวหลังๆกู

วิดีโอไง อ๋อ เออ

ชอบแบบไหนก็ไปรับชมรับฟังกันได้

แต่ถ้าแนะนำก็ให้ดูแบบภาพเคลื่อนไหวดีกว่า จะได้เห็นอรรถรสเต็มๆของพวกเรา ใช่
ทีก็จะแต่งตัวแบบเวอร์ๆบ้าง เวอร์เวอร์บ้างบางทีก็แต่งเหมือนแบบ ไม่นัดธีมกันบ้าง อยู่บ้าน บางทีก็นัดแล้วแต่ก็เหมือนไม่ได้แบบคน
ตีความคนละอย่าง อื่ ม ก็ขออภัย มาณที่นี้ ใชแต่ถ้าจะให้ แต่ถ้าจะให้เต็ม
Stream ก็คือจะได้ดูภาพไปด้วย จะได้เห็น inner ของพวกเรา เทปหน้าเดี๋ยวจะมีแขกมาเหมือนเดิมเนาะ แต่อุบไว้ก่อนว่าเป็นใคร เพราะว่ายังนึกไม่ออก ถูกต้อง เพราะว่ายังดีลไม่ได้ ก็มารอลุ้นกันนะครับ สำหรับเทปนี้ก็ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ